เอายังยังไม่คิดอีกเหรอเขายกแล้วอะ ตายพุทธทำเป็นอาย วิเคราะห์ คิด นั่นไง ป๊อ แยกแยะ ป๊
สวัสดีค่ะ พบกันแล้วค่ะ

วันศุกร์สี่ทุ่มตรงฮะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแล้วกัน
พบกับพี่ม้า อาจารย์ มดดำและน้องพจน์อานนท์ ค่ะซีส อาจารย์เสรี เสรี

ไม่มีปัญหา เอาอย่างนี้น่ารักมากเลยอะ

เขาทรงดีอยู่แล้วที่นี่เขามีมารยาท

อุ้ยแต่เนี่ยเหรอ นะฮะอีกแล้วอีนี่

เรากลับมากันสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มทางไทยรัฐทีวี

เราต้องบอกว่าสามสาวอสรพิษวันนี้ข่าวแรกอยากให้เล่าเรื่องอะไรก่อน

ลงองค์ลง องค์ลง ที่มี อันนี้ไง ที่เขา
แชร์ทำไมคุณพศคุณไม่อ่าน
คือเมาเมาไปอะไร

ผู้หญิงมาคนหนึ่ง ใส่ชุดขาวซึ่ง อืม
ซึ่งเป็นข้าราชการแล้วบอกเห็นเขาโชว์บัตร

ยังไงคุณในฐานะผู้กำกับร้อยล้าน

อย่างเงี้ยเหรอ เออ องค์ลง เหมือนเจ้าเข้า ตำรวจก็บอกว่า

กรุณาเซ็นเซ็นใบใบใบสั่ง

น แล้วเซ็นด้วยใช่ไหม เซ็นด้วย ขอดูคลิปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยขอดูคลิป

ซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
ได้มีการโพสต์คลิปผู้หญิงคนหนึ่ง

เนื่องจากทำผิดกฎจราจร
อยู่ในขณะที่ตำรวจจับบอกเฮ้ย

ขอตรวจบัตรประชาชนใบขับขี่หน่อย
ผู้หญิงคนดังกล่าก็เกิดอาการองค์ลง

ดูท่าของนางนี่นี่นี่เหมือนออกกำลังกาย

ดูแล้วน่าจะเป็นเทพเจ้าเซล่ามูลหรือเปล่า

เขาจับได้ไงเขาก็ให้เซ็นใบ
เขาเรียกใบใบสั่งให้เซ็นรับ
อันนี้เทพเจ้าก็จุบๆมันจะไม่ยอมเซ็นตอนแรก

จ่ายเงินเอากระเป๋ามาฟักเงินให้ตำรวจ

นี่ไง เปรตลง ไม่ตำรวจเรียกเลย
ทำไมเทพออกเร็วจังเลยขับฟอร์จูเนอร์
ตำรวจเรียกเลยตำรวจเรียกเลยว่าเทพนะตำรวจเรียกเทพเลยนะเซ็นสิครับเทพ
แล้วก็ใส่ชุดขาวด้วย เหมือนกับเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมา ใช่ แล้วพอได้รับใบ
ร็จแล้วเห็นไหมแล้วพอได้รับใบใบสั่งใบสั่งมาแล้วดูด้วยนะว่าถูกต้องไหมที่เซ็น

แสดงว่า สติ ยังดีอยู่มาก เละไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้สรุปว่าเขาทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรอาจารย์จ๋า
ไม่อย่าเพิ่งพอก่อนขึ้นรถนะเธอกล้องเขาตามไปนะ
ก่อนขึ้นรถดูก่อนว่ารถจะมาชนฉันหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นรถ
จะกลัวอะไรอะ เขาคิดว่าการทำอย่างนี้
อาจจะทำให้ ตำรวจเนี่ยปล่อยเข้าไปแล้วเขาจะได้รอดไง เนี่ยเนี่ย
คล้ายๆตำรวจอาจจะไม่สนใจไง

แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมา ยังไงพี่ก็เชื่อว่าเขาแกล้งทำ
มันแกล้งอยู่แล้วแหละ เออมันไม่ได้อากาศร้อนแล้วอยู่ของขึ้น เออ
ไปไปอย่างเงี้ยรำคาญ
จริงแล้วบ้าแล้วขับรถได้ยังไง
มันไม่บ้าจริงหรอก ฉันว่านะ

โมโห ที่โดน ใบสั่งทำอะไรไม่ได้ก็เลย ทำอะไรไม่ถูก

ก่อนหน้านี้มีอีกอันหนึ่งเป็นกระเทย กระเทยท

เสียงแบบกระเทยที่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้

ทำไมเสียเธอเป็นผู้กำกับที่เก่งมากจริงเนาะ
ก็ฉันเป็นผู้กำกับฉันถึงทำได้หลายเสียง
เวลาปุ๊บทำไมอยู่ในกองถ่ายทุบ

ตำรวจก็จะจับสุดท้ายแบบนี้แหละพี่ม้า

ชิบหาย แช่งด้วยเหรอ
เป็นกระเทยธรรมดาก็ยังแย่แล้วนะนี่เป็นกระเทยบ้า

มันแบบนะสมัยนี้มัน
แต่มันไม่ควรจะขับรถ สรุปแล้วบางคนเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
หมายถึงว่าทำยังไงก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องเสียเงินค่า

ตำรวจจะรำคาญไงแล้วก็ปล่อยไป
ไม่จริงๆมันอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่แบบคิด
แบบคิดแต่จิตใต้สำนึกไง

เขาได้เป็นจิตใต้สำนึกว่าเขาเคยอาจจะบ้านเขาอาจจะเข้าทรงอยู่ไง

แต่พี่ยืนยันว่ามันแกล้งให้ตำรวจปล่อย

บางคนก็บอกว่าควรจะพาไปตรวจจิตหน่อย

ที่น่าชื่นใจสำหรับชาวเรา
อย่าเพราะว่าเขาเป็นว่ามันอาจจะเป็นความเชื่อของเขาก็ได้

เอาเป็นว่าเรื่องนี้พอกันพอกันละ
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องที่หวานแหววน่ารัก

อาจารย์เรื่องนี้สรุปแล้วมันสมควรหรือไม่สมควร

เขามีพ่อค้าลำไยเนี่ย
หอบสินสอดมาขอเขาแต่งงาน

คือตำรวจเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเจ้าสาว
แล้วก็ผู้ชายที่มาขอเนี่ยเป็นเจ้าบ่าว
ก็มีคนรู้เรื่องสินสอดอย่างนั้นอย่างนี้

พอหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ก็มีคนไปถามผู้บังคับบัญชา

กฎหมายว่าด้วยความทัดเทียม

ประกาศใช้เมื่อวันที่ เก้า เดือนกันยา

ใช่นี่ไม่ใช่นี่เพื่อนเจ้าสาว

ใครจะมีเพศวิถีอย่างไร

ปรากฏว่าเวลาถูกสัมภาษณ์เจ้านาย

ก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะผิดวินัยหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่ผิดวินัยก็ต้องถามว่า
แล้วผิดทางด้านจริยธรรมหรือเปล่า
คือถ้ากฎหมายยังไม่ประกาศคำถามอย่างนี้

แต่ถ้ากฎหมายประกาศความทัดเทียม

มันไม่ควรจะถามว่าผิดวินัยไหม
บางคนบอกเขาต้องออกจากราชการเลยด้วยซ้ำไป

อาจารย์ถ้าพูดจริยจริยธรรมนะ

ตำรวจคนหนึ่งไปแย่งเมียชาวบ้านเขาอย่างนี้

เอางี้ ตำรวจมีเมียน้อย กว่าไหม

ตำรวจค้ากามที่มีเรื่องที่แม่ฮ่องสอน

มีการเอาหมอลำซิ่งนะฮะ
มีหมอลำมาฉลองโดยเจ้าบ่าวเจ้าสาว

เขาต้องการแสดงออกในความสุขของเขา

ถ้ากฎหมายยังไม่ประกาศตั้งคำถามแบบนี้

บางคนก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเป็นผู้ชายเต็มตัวล่ะด้วยกฎจริงๆ
แต่วันนี้ตำรวจบอกว่ารักกับเพศเดียวกัน
เราเนื่องจากเรา โอ้ยมันไม่ใช่เรื่อง ใหม่มันมีเยอะแยะ รู้ไหม
มีทูต มีทูต

เพราะฉะนั้นมีทูตมีทหารมีนายกรัฐมนตรี

แต่กฎหมายไทยบางทีเขาก็บอกว่าโอเคล่ะ
ยังไม่พร้อมประเทศไทยยังไม่ได้บอกให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้
เมื่อมีการประกาศแล้วก็แปลว่า
แต่งได้แล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีกฎหมายเรื่องจด ทะเบียน จด

แต่เรื่องใครจะแต่งงานกันใครจะอยู่ด้วยกันไม่เกี่ยวแล้ว

ได้ไหม ไม่ผิดเห็นไหมเธอ ไม่ผิด

ไม่หาเนี่ยหาได้แต่เขาจะยอมไหม

พี่ม้าอย่ามาดูถูกชนะพี่ม้าน่ะหาได้ได้ใหญ่

อาจารย์อยู่กันมา สามสี่สิบ ปีอะทำไม

มีอาจารย์อยู่คบกันมาตั้งนานแล้ว

เราอยู่ด้วยกันเรื่องความรักอย่างแท้จริง
การแต่งงานมันเป็นเพียงแค่พิธีกรรม
พิธีกรรมไหนเลยจะเท่ากับพฤติกรรม โอ้ย เลอค่าค่ะ เธอคิดง่ายๆว่าเราสองคนน่ะ หน้าตาอย่างนี้ เออ เออ
อะไรให้ใครดู เขาก็ทำของ เขาอยู่ในห้องหลับห้องนอน เอ อ เออ คุณ คะ รุ่น เดียวกัน รุ่นรุ่นไล่ไล่เลี่ย กัน รุ่นแค่นางบอกคุณเขาอะ เออเออเออ คุณคะ สวยขนาดนี้แพงขนาดนี้ คุณดูถูกฉันมากไปไหม เออ เออ
ก็ไม่เห็นจะมีผัวพี่ม้ามีผัวเหรอ ก็ฉันไม่จำเป็นที่เวลามีแล้วฉันต้องมาประกาศ
เรื่องนี้ใครมันจะต้องทำอะไรให้ใครดูด้วยแล้ว
เราจะคุยถึงคุณป้องแล้วก็คุณแพทย์

เอาอีกแล้วโอ้ย

นวัดนี่ผัว เต็มที่ ใครจะเล่าข่าวแพท เอา มาโพสเอง เพราะว่า พจน์เองว่ะ

ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ออกหมายเรียกน้องแพทอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานฟอกเงินเป็นครั้งที่สอง
การครอบครองทรัพย์สินของเบนซ์เลสซิ่ง
สามีซึ่งเป็นที่รับโอนมาจากนายณัฐพลนาคคำหรือบอย
ผู้ต้องหาเครือเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ อืม

ตายเพราะเธออย่ายื่นออกให้ฉันนะ

และโอนตอบเธอชอบรู้จักคนรวยๆนี่มดดำ

แล้วรถรถที่เธอมีอยู่ตอนนี้ของไซสนะหรือเปล่า
อีนี่หาเรื่องตบปาก
ผู้ต้องหาในเครือข่ายยาเสพติดของไซสนะ
และโอนต่อให้แพทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ หนึ่งล้านเก้า
แม้ว่าจะนำเงินคืนให้ปปสแล้ว
เพื่อตรวจสอบแล้วแต่ในทางกฎหมายถือว่า

คือได้ได้ใช้ไปแล้วไงพี่อาจารย์

จริงแล้วโดนยึดเงินไปแล้ว๑ล้านเก้าแสนบาท

โดยพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้แพท
มารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่เมื่อวานวันที่

ย่านห้วยขวาง ซึ่งแพทไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ฮะ
จึงไม่รู้เรื่องและไม่ได้ไปพบตำรวจ

ก็ไม่เป็นไรหมายเรียกเนี่ยเขามีให้ได้สองครั้งก่อนจะออกหมายจับ
ครั้งที่สองนี่เธอต้องไปจะได้ อาจารย์ต้องเล่าสักนิดหนึ่งว่าเขา
บางคนบอกว่าการที่ยึดไปแล้วหนึ่งล้านเก้าแสนบาทหรือเอาไปคืนเขาแล้วเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ปสยึดไปแล้วถูกต้องไหมฮะ บางทีคนหลายคนคิดว่าจะจบ อืม
ไม่จบ ความผิดสำเร็จแล้วค่ะ แต่ความจริงแล้วนั่น เออคืออะไรคำว่าความผิดสำเร็จแล้ว
สมมติว่าเราไปขโมยเป็ดย่างมาสักตัวหนึ่งแล้วพอเขาจับได้เราคืนเป็ดย่างเขาเนี่ยไม่
มดดำไปขโมยเพชรเข้ามาวงหนึ่งแล้วเอามาใส่ ทำไมเธอยกตัวอย่าง
ดีนะพจน์อานนท์ พอจับได้ไปคืนเขาก็ยังไม่พ้นค่ะ ถือว่าได้ขโมยมาแล้ว ก็ไม่พ้น
รู้จักกันแค่ก่อนหน้านี้สามเดือน ปรากฏว่าปุ๊บปั๊บรับโชค คือท้องขึ้นมา
ซึ่งทุกอันเนี่ยแหละก็มีใบกำกับภาษี พวกเราทำงานกันทุกคนเนี่ย ในแต่ละเดือนเราก็จะมีใบกำกับภาษีอีเวนต์เราก็ อ่า
ซึ่งเอาไปแสดงให้ได้ว่าทุกอย่างเนี่ยประมาณแปดล้านกว่าเนี่ยถูกต้องหมด

เป็นคนให้มาโดยใช้คำว่าให้โดยเสน่หา

ไปคุยกับศาลผู้พิพากษาจะวิเคราะห์เองค่ะ

ว่าตรงนี้เขารับรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นเงินไม่สะอาด

เขาต้องไปพิสูจน์ตัวเขาเองว่าเขาได้รับเงินที่ผัวให้มาโดยเสน่หา
โดยเขาไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเงินสกปรก
พี่ม้าคิดว่ายังไงคะอันนี้
คือของแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของผัวเมียกันนะนะ

ยกตัวอย่างแบบว่าสมมุติสมมุติผัวเมียขายยาอยู่
ผัวขายอยู่แล้วเมียนอนอยู่ด้วย

มมติว่าดำขายอยู่ แล้วมีผัวมา เออ

ตำรวจเขาไม่ได้นะ เขาไม่ ได้ เขาไม่เชื่อใช่ ก็ไม่ได้ เขาไม่เชื่อใช่ เหมือนเล่น ไพ่อะเราไม่ได้เล่นแต่เรานั่งอยู่ข้างๆวงเนี่ย ก็ไม่ได้ก็รวบไปด้วยเหมือนกันหมดเลย เข้าใจคำนี้ไหมล่ะ เออ เขาไม่เชื่อเขาไม่เขาต้องดูที่มาที่ไป อีก ตำรวจก็รวบตึงใช่ไหมอืมคุณ คิดว่าคุณแพทจะรอดไหมคุณพจน์อานนท์ อืม อุ้ยอย่าไปอย่าไปล่วงล้ำศาลอย่าไปล่วงล้ำศาล ไม่เอาอย่าไป พูด คืออันนี้เราต้องบอกว่าเราเล่าแต่ข่าวว่าเขาโดนหมายเรียก แต่เขาจะโดนหรือไม่ เอ้ย อันนี้ไม่ ทราบ อันนี้เรา ไม่ทราบ เออฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ศาลก็ต้อง เขาต้อง ตัดสินกัน ใช่
หาแต่ตอนนี้นางขอทำหน้าที่แม่ดูแลลูกแล้วก็ทำงาน

ก็มาให้กำลังใจนางเยอะอยู่เขาว่าอย่างนั้น
เราอัดรายการของนางไปก็ถามหมอลักษณ์
ตอนนั้นนางมานางก็เหมือนแบบว่า

เอาเงินเนี่ยไปไปไปส่งคืนแล้วเนี่ย

เดี๋ยวหลังวันพระใหญ่เดี๋ยวมีอีกลอกหนึ่งก็นี่ไง

ไปจนถึงสี่สิงหาคมคุณ

อ่าเขาบอกว่าคอยดูสิเดี๋ยวแพทย์จะได้มีสามีใหม่
แต่ที่แน่เดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะแพทย์เขาก็จะไป

เอาอย่างนี้นะมันก็พูดยากอะนะ

สามีเราแท้เขาไปทำอะไร
อย่างที่บอกไงว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปให้การกับศาลได้

อย่างนี้ก็เรียกว่ามรสุมชีวิตของคุณนายแพทย์เหมือนกันเนาะ

ไม่มันเป็นเวรกรรมที่ทำมาไงแล้วเราก็ต้องชดใช้ กลัวบ้างไหม
เพราะตอนเวรกรรม ที่เธอทำ มา เหรอ ฉันก็กลัว แต่ฉันเห็นเธอ ฉันก็ดีใจกับ เธอ ฉัน ฉัน ก็กลัวเวรกรรมมดดำเธอไม่กลัวเหรอเวรกรรมอะเหรออะ ไปเรื่อง ที่ มา กรี๊ด ดีกว่าอ่านเลย ข่าวต่อ ไปที่ดิฉันอยากจะอ่าน เนี่ยนะ ต้องขอบอกเลยนะ เออเออ

ทำไม งงมากสามี
ฉันมาจัดฉันมาจัดรายการกับพี่ม้านะ

เอาแท็กพระรันยูด้วยไหมอีกคนนึง อ๋อไม่เอา

ฟิล์มรัฐภูมิเอาไหมฟิล์มรัฐภูมิเอาไหม ไม่เอา ไม่เอา

เจมส์จิ ไอ้เจมส์มาไม่เก่า

ต้องขอบอกว่านะฮะ
แม้พระเอกหนุ่มคือป้องนวัดเนี่ยนะ

จะยังคงแทงกั๊กความสัมพันธ์กับ
ไฮโซสาวที่ชื่อว่าเอ่ย
ธัญวัลเทพหัสดินณอายุทยาว่าเป็น

ใช่พี่ม้าหรือเปล่าที่ไปไอคิวแฟน

พระเอกนี้คุมคุม
ควงสาวไฮโซไปเดินห้างสรรพสินค้า

จนกระทั่งมีรูปภาพ

นี่ดูดูดู

ป้องเนี่ยนะคะก็ได้ออกมายอมรับว่า

เออเออเออ
ตู่กู้ชาติเธอไงเนี่ย

ตนก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเลย
คือใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาทั่วไป
ถามว่าใช่คนนี้หรือเปล่า

ให้ดึงสติกันก่อน

เอาเล่นเล่นเล่นไม่เป็นไร
เขาไม่ได้ว่าอย่างนั้น เขาไม่เล่นเล่น เขาบอกแค่ไปกินข้าวกันธรรมดา ฮะเหรอเหรอ อ๋อเหรอเหรอคือ อุ้ยเออเออเออ เขาบอกว่าคือเราก็ได้ไปเดินเที่ยวกินข้าวธรรมดา คุยกันไปเรื่อย ๆส่วนอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่ แปลงสาร เออ เขาไม่ได้บอกเอา เล่นๆ
ครีมถ้วยเดียวกัน ทำเสียงหน่อยทำเสียงหน่อยไอติมที่เดียว
กันทำเสียงหน่อย ก็ไม่แปลก สงสารพี่ม้า เราก็เลยแค่ แค่เฉยทำไม เธอถึงสงสารเขาล่ะ คิดไปเอง คุณคะดีกว่าไม่

เออ มันมีสิ่งจรุงใจอย่างนี้ทำให้มีชีวิตที่มีความสุข ได้จริงไหมอาจารย์ ทำไมเล่น โยคะไหม เล่น โยคะ

ใช่คุณลองคิดดูซิเขามีแฟนคลับ มีมีป้องนวัดเป็นไอดอลฉันจะไอดอลด้วยไม่ได้เหรอในขณะที่ฉันก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งฉันก็เป็นคนมี
ชื่อเสียงใครก็มาไอดอลฉันเหมือนกันผิดตรงไหน ถูก ไม่ต้อง ฉันกินของฉันเองได้ ฉันรู้ว่าฉันควรจะกินตอนไหนเมื่อไหร่ ขอยาให้พี่ม้าหน่อย ยาที่หมอสั่งมา ยาอะไร

อาจารย์เคยมีภาพยนตร์เรื่องมโนอย่างนี้บ้างไหม?

อาจารย์เขามีชีวิตจริงนะเธอเนาะ
ถ้าแต่ว่าพี่ม้าเนี่ยว่าตัวเองเหอะ เอา ทำไมเธอมาเสียมเนี่ยเธออยู่พวกเดียวกับฉันแต่ อาจารย์นะ ถามคำหนึ่ง อีพวกเรื่อง
อันนี้จริงจังไหมอะ

ธรรมดาเขาไม่ได้พูดว่าจริงจังหรือเล่น
แต่ม้าเติมเองว่าเล่นเล่น ม้าก็เติมข่าวเองว่าเล่นเล่น เออม้าเติมเองว่าเล่นๆว่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมอะ
สรุปแล้วพี่ม้าไม่ต้องไปหาหมอหรอก

เออไม่คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม

แต่อนาคตก็ไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไร

เออนางร้องไห้เธอ

เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนะกลับไปบ้านจะทำโทษ
เหมือนจะยืนยันว่าป้องอยู่ที่บ้าน
แล้วทำไมเขาไม่เปิดตัวกันเป็นเรื่องเป็นราว

เขากลัวว่าถ้าเกิดเขาพูดไปแล้วถ้ามันเป็นจริงมันจะเหมือนเป็นการโกหก

เขาว่าแบบว่าไม่แน่นอนกับใครเลยสักคนหนึ่ง

นี่เดี๋ยวกลับบ้านไปปรึกษากับอาจารย์ไหม ทำไมอะ ไม่สิเอาเธอก็นี่ก็ต้องวิเคราะห์ไง แต่บางคนบอกว่า หยุด หยุดพี่
สรุปแล้วรายการนี้พี่ พจน์อานนท์ชั่ว สุด จริงๆบอก ให้กลับไปคุยกันที่บ้าน ไหมวะ บางคนก็บอกว่า ถ้า ไม่เปิดกับคน ที่หนึ่ง เพราะกลัวหมดคน ที่สองคนที่สามคนที่สี่ เลยไม่เปิด เออ เออ คุณฟังอาจารย์สิ มัวแต่ หัวเราะ บ้าบอ เออฟังสิเธอเธอฟังสิ เธอให้ เขาคุยกันคือที่เขา ไม่เปิดกับคนใดคนหนึ่งเพราะ เขาเกรงใจคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ ก็เลยต้อง เออ อ๋อ เขาไม่เกรงเขาไม่เกรงใจ
แม่ใหญ่ เอ๊ะตกลงเขาจัดรายการกันสองคนแล้วป่ะ อะโอเค เดี๋ยวเราปิดเบรกกัน นี่มีคนบอกให้ดิฉันท่องพุทโธพุทโธ เดี๋ยวเราจะมีข่าว

ข่าวนี้กัน ไม่บอกไม่ ไม่เอาไม่อยากรู้ข่าวนี้ข่าวที่

ไว้เป็นความในใจ ต่อไปนี้นะเราจะบอกว่าหน้ากากเขาถอดไปนะมีหน้ากากแมงมุม

พอถอดออกมาทุกคนก็บอกว่าก่อนที่จะถอด

ก็ปรากฏว่า เป็นเช่นนั้นจริง ไม่ใช่

แต่ว่าที่คนเขาติดอกติดใจไม่ใช่ช่วงถอดหน้ากาก
แต่เป็นช่วงการสัมภาษณ์คำถาม

เพราะว่าพอมีการถามถึงแฟนสาว

เพราะกรรมการถามว่าแต่งงานหรือยัง
เจ้าตัวตอบว่าไงไหมอยากแต่งมากเลย

ครึ่งผีไม่ใช่แต่ต้องเป็นครึ่งนางฟ้าแล้วก็ไม่แน่
เย้ พอทุก
พอถอดออกมาปั๊บเป็นกับทุกคนอิจฉาขวัญมากว่า
อุ้ยทำไมมีแฟนหวานปานชะนี้เนาะ
บอกอยากแต่งงานมาก
แล้วก็ถ้าเป็นลูกครึ่งก็ต้องเป็นลูกครึ่งนางฟ้า
ก็เวลามันติดแฟนมันติดจริงอยู่แล้ว

เมื่อก่อนเด็กเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อน

แม่เขาว่ายังไงนะแองจี้แม่แม่นางบอกให้มาขอแล้วเนาะ

แต่ลูกแม่บอกว่ายังไงแองจี้
แอนตี้อะไรก็ความรักก็สวยงาม ถ้าก๊อฟพร้อมเมื่อไหร่ก็ให้มาแต่งได้

พี่สาว ทั้งแม่และพี่สาวด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เป็นไรตอนนี้มาถึงขนาดนี้แล้ว

ความรังเกียจระงอนก็คงไม่มีแล้วล่ะ
แล้วตกลงเขาจะได้แต่งไหมอาจารย์

สองแม่เขาก็ไฟเขียวแล้ว

ล่ะ ไม่ใช่แม่ก๊อฟแม่ก๊อฟ ก็แม่ก๊อฟ

ก๊อฟยังเขาบอกยังไม่มีการพูดคุยกัน
แม่ก๊อฟเขาก็เลือกเลือกเลือกผู้หญิงเหมือนกันนะ
เขาไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นนะ

แม่ขวัญเห็นด้วยแล้วใช่ไหม แม่ขวัญเห็นด้วย
บางทีนะแม่บางคนเขาก็เห็นกับความสุขของลูก

แม่ที่เขารักก๊อฟเขาก็ต้องปล่อยให้เป็นความสุขของลูก
ทำไมแม่อ่านไม่เห็นรักเลยนะ

คนเรามันก็ไม่เหมือนกัน

ลูกรักก็รักด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น

ก่อน เอาตีนไก่หน้าผากนี่
อย่ามา ฉันเถียงไม่ได้แล้วล่ะ

นั่งใกล้พี่ม้าไส้ติ่ง ดีๆกันทั้งนั้น

จะเหลือเหรอ พูดได้อย่างเงี้ย ไม่มีเรา โอ้พวกเราบริสุทธิ์

นท์เวลาอกหักก็นั่งร้องไห้เหมือนกันล่ะค่ะ
นี่ไงดูอย่าง ข่าว ล่าสุด ไม่ ไม่

พิธีกรไม่เต็มร้อย
ใช่ไหม อ๋อคนละ ฮะอะไรอะไร
ยังไม่ จับโป๊ะเบรกได้ อะไรอะไ ร เขาจะ สร้าง ข่าวเอง
พิธีกรไม่เต็มร้อยนี่เขากำลังจะด่ากันเอง

ใช่ฉันรู้คิวฉันแต่เธอไปเอาของฉันอ่านทำไม

เด็นน่ะคือเธอมายุ่งกับคิวฉันทำไม

เอามด เอาข่าวต่อไปเลย เธอให้วิพากษ์วิจารณ์
ช่วงรับสมองประรองปัญญา
พร้อมไหม เดี๋ยวจะมีตัวย่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย

อย่าถามฉันเยอะไส้ติ่งฉันจะแตก
คุณผู้ชมลองคิดแล้วก็ไลน์กันมากันนะฮะ

มีคนก็ถามว่าทำไมคุณมดไม่ไปจัดแฉ

ไม่เคยเลือกยังอยู่เหมือนเดิม

เสี่ยมเนาะเนาะ

เพราะตรงนู้นมันจะเลิกแล้ว

มีอยู่ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่าง เขาบอกว่าพี่พศหน้าเข้าที่ดูดีมาก พี่พศไปทำอะไรมาฮะ
ดูหน้าฉันกับมดดำเด่นหน้าใครเด็กกว่ากัน

ตามข่าวบอกเขาคือคู่จิ้นคู่ดัง

ที่มีชื่อเหมือนนางเอกดังจากซีรีส์ช่องดิจิทัล
ได้รับกระแสตอบรับดีมาก
ไปไหนมีแต่แฟนคลับตามกรี๊ด
แต่ใครจะรู้ว่ารับหลังแอบกินกับเพื่อนร่วมค่าย
โชคดีที่มีความลับยังไม่แตกว่าเป็นใบ
ได้หมดถ้า ได้หมดถ้าสดชื่น

ไม่อย่างนั้นแล้วก็สาวที่อยากได้เนี่ย
เป็นสามีในฝันคงต้องฝันสลายในเร็ววันนี้แน่นอน
ใครล่ะ
ผู้ชายเป็นหนุ่มหน้าใส มีชื่อเหมือนนางเอกดังจากซีรีส์ช่องดิจิตอล ดิจิตอล
เดี๋ยวนี้ช่องดิจิตอลมีตั้งหลายช่อง

ได้รับกระแสตอบรับดีมาก

ผู้หญิงกับผู้ชายที่แบบว่าชื่อเหมือนกัน
ก็ต้องเป็นชื่อเล่นนะเนาะชื่ออะไรอะ
จับเหรอ ลำพึงลำพันอย่างนี้อยากโดนจับเหรอ ใคร เอ๊ะทุเรศเธอจะมานั่งอ่านอวยพรตัวเองทำไมพจน์อานนท์ฉันไม่เข้าใจเธอเลยพี่ม้ายิ่งโตยิ่งสวยเธออ่านให้เขา พี่พจน์น่ารัก เดี๋ยว
ว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเป็นคู่จิ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร อาจารย์เครียดอยู่ไหม เครียด
คิดใหญ่เลยว่าใครไง ไม่ไม่ไม่พี่ว่าพี่รู้แล้ว
ใคร อาจารย์ ฮะ พูด พูดหน่อย พูดหน่อย อาจารย์ว่าใคร แต่ ไม่พูดไม่ เอา ไม่เอา ขี้เกียจเคี้ยวกระดาษ ไม่เขียน ขี้เกียจเคี้ยวกระดาษ ไม่อาจารย์เขียน ว้าย อายุรวมกันหลายร้อยปี ฝากจัดได้คนทางบ้านเนี่ย ตายแล้ว มิติใหม่ของดิจิตอลส่งไลน์กันข้ามช่องได้เหรอครับ ชอบอะ ว่าจิกพิธีกรข้ามช่องได้รายการนั้นเขาตัดไปแล้ว ฮะเขา ไล่ออก บ้า ยัง โยกเพราะฉะนั้นเธออย่าไปเสี่ยมถึงรายการเธอสิตัดบันเทิงร้อย

เขาแชร์กันสนั่นลั่น ดิจิทัล

แล้วเขาก็ต้องรู้ดีกว่าเราสิมดดำ อืม

ถ้าไม่มีคนส่งมาให้ก็ไม่รู้หรอกพอดีมีคนส่งมา

เฟซบุ๊กไม่ได้มีใคร โดยตรง ไม่ใช่ ไลน์ ไม่ใช่ไลน์เฟซบุ๊ก อ๋ออาจารย์นางเล่นเฟซบุ๊กเธอ
อาจารย์บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าใคร ไม่บอกจะไม่อยากติดคุก

คิดว่าเขาคงไม่ฟ้องร้อง ไลน์มาสิ เออลองทาย สิ อะให้ให้ ให้ คุณผู้ชมส่ง ไลน์มา ดีกว่าเราอยากจะดูว่าคุณผู้ชมรู้ไหม
พจน์อานนท์หรือเปล่า คือเป็นผู้ชายชื่อเดียวกับนางเอกดังจากซีรีส์ช่องดิจิตอล

ผู้ชายชื่อเดียวกับชะนีดังจากช่อง

ไม่รู้แล้วล่ะกูยอมแล้ว เหนื่อย
เบรก นี้เหรอ นาง มันไม่ได้เป็นนางเอกชื่อ ดัง จะ

นายเองเขาไม่มีซีรีส์เขาเป็นละครไม่ใช่เหรออีกช่องหนึ่งอะถ้า ถ้านั่ เออ

ซีรีส์ก็ต้องส่วนมากก็จะเป็น
ช่องอีนี่แหละช่องอีนี่แหละซีรีส์

ช่องนี้แหละที่โดนไล่ออกมาเนี่ย ดัง

ที่เขายุบรายการเธอช่องนี้แหละ

ทำไมพี่มดน่ารักกว่าพี่พศคะ

ฉันไม่ได้ทำหน้ามดดำมันทำหน้านี่

หมออะไรนะหมอเศษอะฉีดฟรีประจำ

เขาบอกว่าเกรทเนี่ย ไม่อยากจะติดคุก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
ไม่ได้เล่นซีรีส์นะ
ใช่ผู้ หญิง ผู้หญิง เล่นซี รีส์ เขาไม่ได้ผู้ชายเล่นซี รีส์ผู้ หญิงเล่นซีรีส์ พอแล้วค่ะปิดปิด ปิดเดี๋ยว จะติดคุก พอแล้ว ปิด เบรกโฆ
มานี่เลยทีเดียวเชียว

ฉันยังอายุน้อยอยู่ไงฉันก็อยากเต้น

เขาไม่เฉลยแม้แต่คนเขียนสคริปต์เขาก็ไม่เฉลย แต่ฉันไม่บอก มา

ที่มีนักแสดงมากันครบสองร้อยองค์ครบหมดเลยทั้งช่องสามอะ
กล้องก็เลยมีการแบบว่าจับภาพความสนิทสนมระหว่างเกรทกับเจมส์จี
ที่มุ้งมิ้งเกิน
หวานใจละลายกันไปเลยทีเดียว

มุ้งมิ้งไหม ดูดูดูชื่ออะไรนั่นน่ะนางเอกอะ
ทำให้ วัน นี้โลกโซเชียลเนี่ยนะต่างก็พากันติดแฮชแท็ก อันนั้นแต้ว แต้วบอกว่า โอ๊ย
เกรจิ เกรจิ
โดยเป็นภาพของหนุ่มเกรทที่มุ่งมิ่งกับเจมส์จิแบบสุดๆกันไปเลยทีเดียว
ทั้งจับหน้านั่งเบียดยิ้มแย้มคุยกันมุ้งมิ้งไปมา
แถมงานนี้เนี่ยยังมีคนเข้าไป ขุดกันเพียบเลย
หน้าเจมส์จิเป๊ะเนอะ
และก็ไปไปเต้นที่เกาหลีบ่อยๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ และ เขาไปซ้อมเต้นที่เกาหลีไง ก็ไปบ้างสิลองไป แต่บอกไปเต้นที่เกาหลีไป แล้วเต้นแล้วทำไมหน้ามันจะเป๊ะเอาเป๊ะเอา

ไง นางดูนาฬิกากันหรือ เปล่า เอ อ เกรซเขาบอกเกรซเขาบอกเจมส์จิว่าไง เกรซเขาบอกเจรักนะอีลิง เออน้องลิงน้องลิง พร้อมช็อตช็อตเก็บตกนี่นะต้องบอ กว่านี่เกรซช่วยสอนเจมส์เต้นด้วยนะมีช่วงที่เขาเวลาเขาซ้อมเต้นเต้นอะไรเงี้ยจับมือให้เข้ากับจังหวะ อืม อืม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
ชอบ ไม่มีใครด่านะสมัยนี้สมัยนี้เชียร์ให้เป็นแฟนกันอ้าวจริง ๆเพราะว่าแบบมันน่ารักมาดูจุ๊กจิ๊กงุ้งงี้อะไรเงี้ยอืม เพราะอะไร นี่จริงๆแล้วผู้ชายกับผู้ชายก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก เออก็ไม่ได้เรื่องแปลกใช่ไหมฮะ น่ารักดีออก อาจารย์ต้อง ถามอาจารย์ คือ ตอนนี้เขายอมรับกันแล้วไง
อย่างที่บอกกฎหมายก็มีประกาศใช้แล้วแล้วสังคม

เขาก็คู่จิ้นพี่หมากเขาเข้าใจคำว่าคู่จิ้นไหม
มือนกัน เหรอ เออ ก็เป๊กผลิตโชคกับทอมรุมเทอร์ที่นายไงหลังจากเปิดหน้ากากว่าโอ้โห ไม่
ไม่ทอมทอมทอมเขาก็มีภรรยาแล้ว เหรอ มีแล้วเขาก็คู่จิ้นพี่หมายพี่ม้าเข้าใจ จับคู่กันเข้าไปไง คำว่าคู่จิ้นก็คือมัน imagine มัน imagine กันเอง เหมือนกับคู่เกย์อะไรคู่เนี่ยที่เขาแบบว่า
แล้วก็มีงานโชว์ตัวที่ประเทศจีนเดือนละครั้ง

เวลาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเราก็จูบกันบนเวที

ก็เลยกลายเป็นแบบว่ากระแสคู่จิ้นไง

คู่อะไรนะที่ต้องไปโชว์ตัวที่เมืองจีนตลอดน่ะ
ที่เป็นหมอเป็นหมอคนหนึ่งเป็นหมอหมอหน้าคนหนึ่ง

คนติดตามก็ตั้งแต่เขาจีบกันใหม่

ประเทศจีนนี่เขาเก็บกฎเรื่องแบบนี้

ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีจะชอบ
ชอบแบบพวกเนี้ยผู้ชายจูบกันอะไร ทิฟฟานี่
แล้วก็จะถ่ายรูปกับคนพวกนี้เยอะมาก
คือเด็กเนี่ยเขานอกจากได้ค่าแสดงแล้วเขายังได้ค่าถ่ายรูป
ซึ่งคนที่ถ่ายรูปของเขาส่วนใหญ่เป็นจีน

ชอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นกระแสเออเธอก็ทำสิ
ลองจิ้นดูตายแล้วทำไมอะ
พี่มาร์ทจะให้ฝนตกมากกว่านี้หรือไง
ยังไงฝนปีนี้มาดีอยู่แล้ว

ก็อย่างที่บอกมันต้องพูดไปเรื่อยฮะ
เรา เชิญ มันยังมีอีกข่าวหนึ่ง

พิธีกรเสียงไม่เต็มร้อยอักษรย่อคอควาย ใคร

ชอบโชว์กอดหนุ่มไปทั่ว

เป็นผู้ชายของตัวเอง

ดู บัตร เฉลิมไหมนี่มีมีนี่ไง คือ คือยังไง

พจน์ไม่เคยโดนแย่งผัวแล้วร้องไห้ เลย มีรูปไหมมีรูปไหม

พิธีกรพิธีกรมโนตันเจริญ

มีอีกรูปหนึ่งมีรูปหนึ่งที่แบบว่าไปซบกับพิธี
ดาราชายบอใบไม้ ไปซบแล้วทำหน้าเศร้าเพราะโดน
พ่อดอนเอ่อผู้จัดอีเวนต์กอเอ่อกอไก่แดง

เดี๋ยวก่อนนะรายการดีครับมีทั้งสาระทั้งขำไม่เครียดดี

สารแนงไง

เขาบอกว่า เป็นการพบ รักครั้งใหม่ มานั่งเล่าข่าว กันเอง อ๋อ

เป็นนักแสดงน้องใหม่ขวัญใจชาวสีม่วง

เขาไม่อยากให้มดดำรู้ตัวก่อนว่ามีข่าวมดดำเอง
ดังกำลังพบรักใหม่กับหนุ่มหล่อหุ่นเฟิร์ม
องใหม่ขวัญใจชาวสีม่วงชื่อนัท

อวยพรวันเกิดผู้ชายแบบบอกให้โลกรู้ว่า รู้ว่า ตอบสิ ใช่ตัวจริงของเธอหรือเปล่า
สงสาร สงสารไอ้นัท สงสารผู้ชายเนาะ
บังคับเขานะเขาไม่ได้เต็มใจนะ ฉัน เพราะเพราะเธออย่าอิจฉา ใช่ก็ไปด้วยกันที่ญี่ปุ่นไง ก็ที่มันไปนั่งรอจะช้อปปิ้งถ้วย อ๋อที่ฉันไปเจอเธอใช่ไหม โอ้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ญี่ปุ่นจูบ เออที่ฉันไปช่วยเธอซื้อเสื้อ ฉันรู้แล้ว
พอผู้ชายเอาหน้าออกน้ำลายเต็มหน้าเลย พจน์อานนท์ อะเคลียร์

ค่าตั๋วค่า กัญชัยกำเนิดพลอยเลี้ยง อ๋อผู้จัดผู้จัดผู้จัดช่องสามเลี้ยง คนไทยเป็นดาราเนี่ยแหละ อืมจบ ไม่นี่คนไทย นี่คนไทยหรือญี่ปุ่น ดารา แล้วใคร
มาใครนะชื่ออะไร ก็เป็น เด็กพจน์อานนท์เก่า ทำไม นัทชื่อนัท ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย

โถเธอเพราะเป็นผู้ประเสริฐเนอะ

อายุปูนนี้แล้วจะมานั่งมีข่าวกับดารา

อาจารย์พวกหนูเน้นเสีย
ตัวอยากเสียตัวหนูต้องเสียตังค์จบ

หนูเนี่ยพูดตรง

ฉันไม่เคยเสียตังค์มีแต่ผู้ชายเอาเงินมาให้ฉัน

หารูปมาจากไหนนักหนาวะ
แสดงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่เรื่องจริงหมดเลยเหรอที่เธอ

มัน อวด ไม่ได้ไม่ได้ ทีนี้ถ้ามันมีเรื่อง จริงหลายคน สรุปให้ฟังหน่อยไม่ ได้

ผัวชื่อบิ๊กทองภูมิกับปั้นจันค่ะจบ

คนที่เคยไปจะกลับมาไหมวะ

เธออย่าชั่วนะ มันพูดถึงใครใช่ลูก

มันอยู่ไหนนะโทรตามเมื่ออันเนี้ยเหรอ อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอที่บ้านอยู่ภาคอีสาน
อยู่อุบล ไม่กลับไปแล้วแล้ว ไม่ไม่
พ่อแม่เขายอมแล้วเหรอ ไม่ยอมไม่ได้คุยกันจบโสดอะดีที่สุดแล้ว ไม่นี่คิดไปคนเดียว บอกไม่ยุ่งแล้วแต่บอกว่าทำไมไปโผล่ที่พารากอนงี้ใช่ไหม

โนตันเจริญ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ทำไมเหมือนรายการไม่มีสคริปต์มีนะ มีมีค่ะ อ๋อรายการไม่มีสคริปต์ค่ะ
ต้องหาเรื่องคุยให้หมดเวลาหมดใช่ไหมคะ

ไม่ได้ไปยืดมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเมาส์กัน

นั่งเมาส์กับมโนสองมโนเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนี้เรามา แค่อาทิตย์ละหนึ่งวันเท่านั้น เอง นะ อาทิตย์ละหนึ่งวันก็ต้องเต็ม ที่กัน หน่อย เนาะโดยเฉพาะยิ่ง มานั่งใช่ ทุกวันศุกร์ นะสี่ ทุ่ม ถึงห้า
ทุ่ม มดดำกับพดกัดกัน ศุกร์หน้าเจอกันใหม่ สี่ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง เราจะมาร่วมกันคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ในโป๊ะไปกันก่อนนะครับสวัสดี ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
ทุกวันศุกราช๔ทุ่มถึง๕ทุ่ม
ไปพบยิ่งมานั่งฟังโฟดดำกับโฟดกัดกัน
สุดชาติเจอกันใหม่
๔ทุ่มตรงทางไทยรัสทีวีช่องทางสอง
เราจะมาร่วมกันคิด
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป